เหตุการณ์นี้ค่ะที่หนองคายนะคะ เป็นเหตุสลดที่มีหนุ่มลูกจ้างสวนยางพาราคว้ามีดพระเนี่ยฟันคอเจ้าของสวน แล้วก็ฟันภรรยาตัวเองเสียชีวิตเป็นศพที่สองยังไม่พอค่ะมีลุงกับหลานที่ได้ยินเสียงพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่
คร้ายลุงเนี่ยถูกมีดฟันเสียชีวิตเป็นศพที่สาม
ทางตำรวจนะคะในที่สุดก็สามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
แล้วก็อ้างว่าเป็นเรื่องของความโกรธแค้นส่วนตัว
ติดตามทั้งหมดนี้ได้จากรายงานค่ะ
ตำรวจตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้มีดฟันเจ้าของสวนยางพารา
ลูกจ้างและเพื่อนบ้านเสียชีวิตสามศพ
ในสวนยางพาราบ้านสะพานพุทธจังหวัดน้องคาย
ที่เกิดเหตุพบศพนายสรวิทย์ปกครองอายุ สี่สิบสาม ปี
นอนตะแคงคว่ำหน้าเลือดไหลนองพื้น
บริเวณหัวไหล่ขวามีรอยแผลชะกันจากการถูกฟัน
กรามซ้ายถูกฟันเป็นแผลลึก
ห่างจากศพแรกพบศพนายสงการลุนภูเขียวอายุสี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของสวนยางจุดเกิดเหตุถูกมีดฟันบริเวณท้ายถอยคอเกือบขาด
ห่างไปสิบเมตรพบศพนางสาวจารุวรรณโสกาวินอายุสี่สิบสี่ปี
ศพที่สามถูกฟันบริเวณศีรษะลำคอจนเกือบขาด
และมีกระจุกผมตกอยู่ข้างศพ
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายอนุชินปกครองอายุสามสิบสอง
ปีหลานชายของนายสรวิทย์ผู้เสียชีวิต
ถูกมีดฟันตามร่างกายบาดเจ็บเล็กน้อย
ที่เกิดเหตุพบมีดพระสองเล่มมีดอิโต้หนึ่งเล่มตกอยู่ในสภาพเปื้อนเลือด

มีคราบเลือดตกอยู่ภายในถังคาดว่าคนร้ายล้างมือหลังก่อเหตุ
หลังเกิดเหตุตำรวจจับกุมคนร้ายได้แล้วคือนายรอนวันเสนาอายุสามสิบแปดปี
คนงานสวนยางพาราชาวลาวสามีนางสาวจารุวรรณผู้เสียชีวิต
ซึ่งทั้งคืนนายรอยไม่ได้หลบหนีไปไหนไกล
แต่เดินอยู่ริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
โดยมีชาวบ้านแจ้งกับผู้นำชุมชนตำรวจจึงนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องคาย
พร้อมตำรวจภูทรศรีเชียงใหม่คุมตัวในรอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ส่วนชาวบ้านที่รู้ข่าวก็รีบพากันขึ้นรถ
จากในหมู่บ้านไปมุงดูจำนวนมาก
และหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันเหตุชุนละมุน
ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็ไปดูการทำแผนในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งแต่ละคนยังอยู่ในอารมณ์โกรธและโมโหตะโกนด่าทอสาบแช่ง

เพราะหากปล่อยไว้ก็ได้รับการปล่อยโทษออกมาและกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ขณะที่นายรอนสารภาพก่อเหตุจริงวันเกิดเหตุไปดายย่าที่สวนนายสงการ
ตอนนั้นเห็นนายสงการเข้ามาใกล้เกรงจะถูกทำร้ายก่อนเลยคว้ามีดเข้าไปฟัน
ผมว่าอาการเรากี่ฟันผมก่อนนะ
เลยฟันแล้วก่อน เพราะว่าเวลาเฮ็ดเวียกเลามักเข้ามาใกล้ผม บ่ครับเพราะผมฟันในการแล้วผมแบบเมียผมฮ้องผมก็
ฟันเมียผม ฟันเมียพร้อมเป็นอย่างตอนนั้นเขาคือได้ฟันเมียพร้อม ขึ้นอย่างนี้กันนะ ย่านครับพอดีเพิ่น
ผมออกมาเราจะเมารถ เราไม่รู้มาทำมันยังมันยัง
ผมก็เลยเข้าฟันเลย เขาเมาอยู่บอกเมายาเล่นยาเมาเหล้า พ่อครับเสีย
นายอนุชินผู้บาดเจ็บบอกว่าโชคดีที่แย่งมีดและรอดชีวิตกลับมาได้
ตอนนั้นนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของลุงไปดูจุดเกิดเหตุ
หลังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

พอลุงผมจอดต่อหน้ามันแบบมันจะฟันเลย
มันฟันเลยครับตอนนั้นพอลุงเขามีมีดมีอย่างนี้ป่ะ
บัวครับไปตัวเปล่าไปตัวเปล่าแค่ว่าจะไปทำคิดว่าแบบ

เขาเจ้าถึงงูตอดเตียงผู้หญิงห้อง
ส่วนในรอนผู้ก่อเหตุถูกตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นและพาอาวุธมีด
ซึ่งคาดว่าจะมีการคุมตัวไปฝากค้างที่ศาลในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน